ไม่ใช่พี่ขอโทษพี่ ไม่พี่เข้าใจพี่แต่พี่

ขับกระบะป้ายแดงค่ะมาจอดบนสะพานหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
แล้วก็ลงมาจากรถเปิดท้ายกระบะตั้งวงดื่มเบียร์
แล้วแถมคนถ่ายคลิปบอกไม่มีมารยาทด้วยนะ
สงสัยที่บ้านจะไม่เคร่งมารยาท
เพราะว่าเปิดเพลงเสียงดังมาก
ตั้งแต่ดังไหมเมื่อกี้ดังมากดังมาก
เปิดตั้งแต่สองทุ่มยันห้าทุ่มนับนิ้วไปกี่ชั่วโมงคะ
ชาวบ้านต้องอดทนฟังเสียงเพลงที่เขาไม่ได้อยากฟังแบบนั้นเป็นชั่วโมงอะค่ะ
ชาวบ้านที่ถ่ายคลิปไว้นะให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าเห็นสองคนเนี่ยเขาขับรถกระบะมาจอด
เปิดท้ายดื่มเบียร์ตั้งแต่สองทุ่มแล้วนะ
เปิดเพลงเสียงดังสี่ทุ่มก็แล้วห้าทุ่มก็แล้วก็ยังไม่เลิกสักที
โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาอยู่แบบนั้นนะคะ
เขาก็เลยตัดสินใจเอาล่ะในเมื่อเป็นแบบนี้โทรแจ้งตำรวจดีกว่า
แต่รอตำรวจสักประมาณยี่สิบนาทีไม่มาสักที
ทนไม่ไหวแล้วสุดท้ายเลยตัดสินใจเดินเข้าไปเองเลยค่ะ
ตักเตือนบอกว่าเบาหน่อยเบาเสียงหน่อย
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
แม้ทางการจะไม่ได้ประกาศให้เป็นเคอร์ฟิลล์
แต่ควรเก็บตัวอยู่ในบ้านไม่ใช่ออกมาดื่มสั่งสรรค์กันแบบนี้
ทีนี้คุณผู้ชมหนึ่งในชายที่ร่วมตั้งวงดื่มเบียร์
เขาก็เดินมาไกลเกลี่ยนะเห็นจังหวะหนึ่งไหมคะ
เขาบอกขอโทษขอโทษแต่พอคนถ่ายคลิปเนี่ยเดินหันหลังจะกลับเข้าบ้านเท่านั้นแหละค่ะ
ไอ้ชายอีกคนหนึ่งที่เมาที่มาตั้งวงดื่มเบียร์ด้วยกัน
ตะโกนไล่หลังมาคือตอนแรกเรื่องเนี่ยกะจะจบดีอยู่แล้ว
ผู้ชายหนึ่งในที่ดื่มเบียร์เนี่ยตะโกนไล่หลังบอกทำไมวะ
จอดรถกินเบียร์เปิดเพลงนิดหน่อยแค่นี้ไม่ได้เหรอ
คำตอบคือ คุณ คุณจะถามทำไมว่าไม่ได้เหรอ
คุณไม่มีจิตสำนึกเองเหรอไม่ต้องมาถามหรอกเรื่องแบบนี้ถูกไหมฮะ

คนถ่ายคลิปบอกว่าทั้งง่วงทั้งโมโหก็ไม่อยากมีเรื่อง

ก็เลยเอาคลิปนี้แหละตำรวจไม่มาใช่ไหมฟ้องชาวเน็ตเลยนะคะ แต่ผมเดานะเดาว่าอวดรถใหม่เพราะว่าป้ายแดง

โชว์เครื่องเสียงเหรอ เออโชว์โชว์เครื่องเสียงโชว์รถใหม่รถ
ฉันใหม่ป้ายแดงอะไรแบบนี้นะ เออไม่ได้ ไม่ได้ นะครับ ไม่ได้นะเดี๋ยวโชว์ นะ